คุณผู้ชมครับแถวโชคชัยสี่เนี่ยมันจะมีตึกแถวสามชั้น
แล้วระหว่างวันก็จะถูกปิดเอาไว้
แต่ว่าคนแถวนั้นเขาสงสัยว่าทำไมในบ้านเนี่ยเหมือนมีคนอยู่ด้านใน
คือเขาบอกว่าบางทีเหมือนเห็นมือคนยื่นออกมา
บางทีใครที่ไปยืนหน้าบ้านเนี่ยมีมือยื่นออกมาจับ
ประมาณนั้นชาวบ้านก็เลยไปแจ้งตำรวจ
ให้ไปช่วยตรวจสอบว่ามีคนถูกขังหรือเปล่า
แล้วก็ไปแจ้งนางปวีนาหงษกุลเข้าไปช่วย
แล้วก็ไปเจอคุณผู้ชมเป็นผู้ป่วยซึ่งเป็นผู้พิการด้วย
ถูกกักขังเอาไว้ในบ้านหลังนี้มาร่วมสามสิบ
ปีเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไปอยู่อย่างนั้นนะครับ
หลังจากที่นางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

นำหมายสารเข้าไปตรวจสอบตึกแถวสามชั้นย่านโชคชัยสี่
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาแจ้งบอกว่าเนี่ย
เขาเห็นผู้ชายสภาพคล้ายผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
กักขังอยู่ในบ้านนี้มานานหลายปีร่วมสามสิบปี
หลังเข้าไปให้การช่วยเหลือแล้วก็ไปเจอจริงคุณผู้ชม
แล้วก็นำตัวออกมาไปส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลยันหีนะครับ
เมื่อวานนางปวีนาพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจโทประทวนแมลงทัพ
เป็นสารวัตรสอบสวนสนโชคชัย
นางสาวดะรุณีมณัฐวานิชผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือสังคม
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ไปเยี่ยมคนที่ถูกขังไว้คือในโต้ง
โต้งอายุประมาณสักสี่สิบปีเขาเป็นผู้ป่วยมีอาการทางสมองนะฮะ
นางปวีนาเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจากการพูดคุยกับตำรวจสนโชคชัยเนี่ย
ยังไม่มีการแจ้งข้อหาแม่ในข้อหากักขังหน่วงเหนียวนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยก็จะประสานไปยังสำนักงานเขตลาดพร้าวเพื่อเข้าไปทำความสะอาดบ้านให้ก่อน
ที่สองแม่ลูกนี้อาศัยอยู่ก็ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ได้ประสานกับทางผู้ในการเขตแล้วนะคะเพื่อที่จะ ทำความสะอาด นะคะมีขยะขยะเยอะมากนะ ก็ต้องไปกลับไปทำความสะอาดกับเขต
ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะคะที่จะต้องเอาขยะออกมา
เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะต้องไปให้ความร่วมมือตรงนั้น
ในบ้านคงจะแบบขยะล้นนะฮะ คือขยะเยอะ

ด้านในแพทย์ชวริสลากคำมีหัวหน้าศูนย์อายุรกรรมระบุว่า
หลังจากตรวจสอบอาการของผู้ป่วยแล้วเนี่ย
เมืองต้นเขาบอกว่าระบบประสาทระบบการทำงานโดยรวมของร่างกายก็ดี
ผู้ป่วยรู้สึกตัวแต่ไม่สามารถสื่อสารกับคนทั่วไปได้
ไม่มีร่องรอยตามร่างกายไม่มีบัตรแผลการถูกทำร้าย
สามารถขยับแขนขาได้ตามปกตินะครับ

จึงทำการอาบน้ำให้ตัดผมให้
ซึ่งผู้ป่วยก็สามารถกินอาหารเองได้ด้วยนะครับ

บอกว่าผู้ป่วยคือลูกมีอาการชักแรงมาก
จนกระทั่งล้มแล้วก็ป่วยหนัก
แล้วก็ไม่ได้มีการไปรักษาอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลต่อสมองทำให้เกิดปัญหาทางสมองและเดินไม่ได้
ผู้ป่วยต้องรักษาและดูแลสุขภาพยาวนานภายใต้การดูแลของแพทย์
แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับแพทย์ตลอดนะฮะ
โดยจะเริ่มทำการฟื้นฟูสภาพกล้ามเนื้อให้ก่อน แล้วก็ให้อาหารสุดท้ายเนี่ยก็รักษาเรื่องของอาการทางสมองต่อไป ขณะที่พันตำรวจโทประทวนบอกว่า

เนื่องจากแม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำผิด
ไม่ได้มีการบังคับขู่เข็นลูกให้อยู่แต่ในบ้าน
เพียงแต่ว่าสภาพที่เห็นมันคือเป็นสภาพตามความเป็นจริงที่เขาอยู่กัน
เป็นสภาพความเป็นอยู่อย่างแท้จริงเพราะว่าแม่เนี่ยเลี้ยงลูกคนเดียว
สามีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแล้วคุณแม่เนี่ยต้องออกไปทำมาหากิน
ผู้ป่วยเองก็ต้องอยู่คนเดียวแต่แม่ก็แวะเวียนมานำอาหารเอาไปให้กันตลอด
ส่วนทางด้านของนางสาวจรุณีก็บอกว่าการให้ความช่วยเหลือเนี่ย
ก็จะมีการประสานกันต่อไปว่าจะช่วยอย่างไรจากพม.
ก็ต้องหาแนวทางในการบำบัดจัดหาเรื่องของที่พักพิงให้
พร้อมเรื่องของการประเมินความพิการของในโต้งว่าตอนนี้สมองเขาอยู่ที่ระดับใด
เพื่อไปยื่นเรื่องขอรับสิทธิ์บัตรคนพิการนำไปใช้ด้านต่างเรื่องของสวัสดิการนะฮะ
โดยมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาคอยติดตามดูแลส่วนแม่เนี่ยต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
เพื่อไปสอบถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปช่วยเหลือเรื่องของอาชีพให้กับแม่ต่อไป
เป็นเรื่องราวที่ดีที่คือเพื่อนบ้านกันเห็นแล้วไม่ทอดทิ้งกันเห็นแล้วก็แจ้งคืออยากจะให้ช่วยเขาออกมาให้ได้ครับ
เพื่อนบ้านก็บอกนะว่าไม่ได้กักขังหน่วงเหนียวเพราะว่าแม่ดูแลลูกอยู่ตลอดเวลา
ลูกเนี่ยเป็นตั้งแต่เด็กแล้วแต่ชาวบ้านเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพิ่งจะมารู้เรื่อง
คือถ้ารู้เรื่องเร็วกว่านี้ช่วยเหลือได้เร็วกว่านี้เนี่ยอะไรมันอาจจะดีขึ้น

เขาล้มตั้งแต่อายุประมาณสักสิบขวบแล้วก็อยู่มาจนอายุสี่สิบแล้วคุณผู้ชมคือก็อยู่กันสองแม่ลูกแบบนี้
ก็ต้องดูแลกันไปตามยฐากรรมแบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วที่มีคนเข้าไปช่วย